ไปดูอีกหนึ่งเรื่องแก้บนกันคุณผู้ชมค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาฟังกันไปแล้วว่า
ไอ้บอดเนี่ยจอราเข้ของคณะละครสัตว์เร่เนี่ย
หลุดออกมาหายไปแต่สุดท้ายก็ตามจับมาได้นะคะ

หลังจากที่จับจราเข้ไอบอดมาได้
ไปแก้บนกันเลยจ้า
คุณรู้ไหมตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่ไง

คนตกอกตกใจจอราเข้ไอ้บอดมันตัวใหญ่มาก
แล้วมันหลุดออกไปถึงขั้นบนบานสารกล่าวว่าขอให้จับไอ้บอดได้เถิด
และก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เลยต้องมาแก้บนกันที่นี่บริเวณหน้าสาราหลวงพ่อแก่
วัดหูกวางหมู่ที่หนึ่งและสองตำบลหูกวาง
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์

นำสิ่งของมาแก้บนเลยแล้วก็มารำถวายกันเป็นจำนวนห้าเพลงด้วยกัน
คุณเห็นไหมล่ะนี่ใส่ชุดไทยสวยงามมาแบบนี้
ซึ่งก็มีนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามาดูการแก้บนกันเยอะเลยนะคะ
นี่เห็นไหมต้องมารำแก้บนกันแบบนี้รำกันไปห้าเพลงอะคุณ

นายกสมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพานะคุณนรงฤทธิ์แซ่เล้านะคะ
เขาบอกว่าก่อนที่จะจับจอราเข้ได้เนี่ย
ตัวเองได้ทำการบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อแก่
บอกว่าขอให้จับจอราเข้ได้ไวเถิด

ถ้าหากว่าจับได้แล้วเนี่ยนะเดี๋ยวจะถวายหัวหมูต้มสามหัว
ไก่ต้มสามตัวผลไม้อีกเก้าอย่างและพวงมาลัยอีกเก้าพวง
รวมไปถึงประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัด

เพราะว่าอะไรถ้าปล่อยเอาไว้นานจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำปิง
ใช่แถวนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ต้องยอมรับนะว่าชาวบ้านหวาดกลัวเพราะว่าส่วนใหญ่เขามีอาชีพ
เป็นประมงน้ำจืดถูกต้องแล้ว

หวาดเสียวกันไปหมดแล้วถ้ามันหลุดมาหลายวันมันหิวทำยังไง
หลังจากทำการแก้บนเสร็จเรียบร้อยก็ทำการจุดประทัดถวาย
พอแกะโอ้ยคุณรีบโบ๊ะอะ

อามาแล้วก็มาคุณรีบอะ
มันโบ๊ะแล้ว มันโบ๊ะเร็วเกินไป
เวลาเล่าอะเวลาเล่ามันต้องยืดยืดเรื่องให้คนสนใจ
เขามาแล้วโบ๊ะแล้วน้องใบตอง

เวลาน้อยเออไม่ใช่เวลาน้อยเดียวลอตเตอรี่เหลือน้อยแล้ว
รีบซื้อนั่นแหละอย่างที่บอก
จุดประทัดกันไปเรียบร้อยก็เอาหางประทัดมาดูกัน
แล้วก็เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยการซื้อลอตเตอรี่
แผงลอตเตอรี่แถววัดเขาก็จะมีขายกันเยอะ
เออเอาเอา
เดี๋ยวตกใจโบ๊ะอะไร

อ้าวคุณตกใจอยู่เหรอ โอ้ไม่ทันแล้วหมดแผงแล้ว เออดิ
อะเป็นเรื่องน่ายินดีของชาวบ้านเขานะ